ที่เราสัญญาไว้จะพาไปดูน้องสุนัข
เขาตั้งชื่อว่าเจ้าขนตางอน

หลายคนในโลกโซเชียลก็เอาคลิปเอาภาพไปลง
เห็นแล้วแบบโอ๊ยตาหวานเชียร์
แต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วขนตาที่งอกออกมาเนี่ย
จะเกะกะเขารำคาญเขาหรือเปล่านะครับ
ก็ไม่น่าจะทำให้เขารำคาญนะฮะ
สุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าขนตางอน

แต่ว่าเป็นสุนัขเพศผู้อายุสามปี
มีขนสีน้ำตาลขาทั้งสี่ข้างเป็นสีขาว

บริเวณดวงตาทั้งสองข้างมีขนสีน้ำตาล

โผล่ออกมาจากดวงตาขวานะฮะ
ก็สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
เจ้าของก็คือคุณพี่พลใยทองอายุ สี่สิบ ปี
ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลทุ่งไซทองอำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่
บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุนัขเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ

โดยเมื่อสามปีก่อนได้รับจ้างตัดผลปาล์มในพื้นที่อำเภอคลองท่อม
ใกล้บ้านของเพื่อนแล้วก็ไปเห็นลูกสุนัขของเพื่อนหลายตัว
แต่มีตัวหนึ่งคือเจ้าขนตางอนมีลักษณะดูดีกว่าตัวอื่น

มีจุดสีขาวสองจุดที่หน้าผากเหนือดวงตา

สี่ตาหรือบางคนเรียกว่าใส่แว่นนะครับ
เจ้าของเลยขอมาเลี้ยงนั่นเองนะครับ
ที่ผ่านมาก็ให้กินอาหารเหมือนกับสุนัขทั่วไปแหละ
แต่ว่าเจ้าขุนตางอนชอบกินข้าวคลุกกับปลานะคะ
พอโตขึ้นสังเกตเห็นว่ามีขนสีน้ำตาล
งอกออกมาจากดวงตาขวาใกล้กับหางตา
ที่สำคัญยาวขึ้นเรื่อยจนหลับตามไม่สนิท
บางทีเขาก็มีอาการหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ
หรือว่ารำคาญเพราะว่าขนตาที่งอกออกมาค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้พาไปพบสัตวแพทย์
ก็เลยไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่

ชาวบ้านคนแก่คนเท่าหลายคนบอกว่า
ไม่เคยเห็นสุนัขที่มีขนงอกออกมาจากดวงตาลักษณะนี้

เจ้าของยืนยันว่าจะเลี้ยงเจ้าขุนตางอนต่อไป

เพราะว่าเป็นสุนัขที่เชื่องคอยเฝ้าบ้านเหมือนสุนัขทั่วไป
หากพบคนแปลกหน้ามาที่บ้าน
สำคัญตรงนี้คอยเห่าด้วยดูแลบ้านเป็นอย่างดีค่ะ

ครับก็ต้องดูด้วยเพราะสุนัขธรรมดาเขามีขนตาเหมือนกัน
สั้นนะฮะแล้วเขาให้ดูว่าการผิดปกติของดวงตาสุนัข

ดังนั้นต้องดูแลดวงตาของสุนัขด้วย
อย่ามองว่าตาเขาหวานอะไรอย่างนี้ต้องดูเขา
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้พาไปพบสัตวแพทย์
ก็เลยไม่ทราบว่าเจ้าขนตางอนเนี่ยจริงแล้วเกิดจากอะไร